รักกันทุกวันจะกลายเป็นรักนิรันดร์โดยไม่รู้ตัว
เรื่องราวความรักของคุณตาคุณยายคู่นี้
เขาใช้ชีวิตอยู่กินกันมาหกสิบปีนะ
คุณยายเคยพูดกับลูกไว้ว่าถ้าแม่ตายไม่เกินสามวันเดี๋ยวพ่อก็ตาย

คุณยายไปก่อนแล้วท้ายที่สุดสามวันเท่านั้น
คุณตาตรอมใจเสียชีวิตตาม
คุณผู้ชมเห็นโรงศพเห็นรูปหน้าศพไหม
ทั้งสองรูปนี่คือลูกต้องเอามาตั้งคู่กันนะ
โลงของพ่อกับโลงของแม่ค่ะ
เรื่องราวนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ไปที่
สาราวัดเขากำแพงอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
ญาติพี่น้องก็นำร่างของคุณตาคุณยาย
เนี่ยมาไว้ที่วัดทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ คุณยายเนี่ยคือนางสุวรรณหงเวียงจันทร์อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี คุณยายเสียชี

ส่วนคุณตาคุณตาอ่อนหงเวียงจันทร์อายุแปดสิบหกปี
คุณตาก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎา
เห็นไหมสามวันหลังจากที่คุณยายไป
คุณตาก็ตามไปจริงค่ะ
คุยกับลูกชายคนโตของคุณตาคุณยายนะคะ
คุณลุงวีรศักดิ์ เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยนะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่กินกันมาหกสิบกว่าปีแล้ว

ก่อนหน้านี้นะตอนที่พ่อป่วยติดเตียงสิบห้าปี
นักข่าวรู้ไหมแม่น่ะหยุดงาน

และล่าสุดแม่ก็เพิ่งมามีอาการอ่อนเพลีย
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ท้ายที่สุดแม่ก็ไปเพราะว่าไตวายค่ะ
แล้วก่อนที่แม่จะไปแม่บอกกับผมแหละ
บอกว่าถ้าเกิดแม่ตายนะไม่เกินสามวันหรอก
เดี๋ยวพ่อก็พ่อแกก็ตายตามไป

แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงค่ะ
ลูกบอกว่าตอนนี้ก็เสียใจแล้วก็ช็อกมากนะ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะสูญเสียคนที่รัก
ทั้งแม่และพ่อในเวลาไล่เลี่ยกันแบบนี้

ท้ายที่สุดคุณตาก็ไปอยู่กับคุณยายด้วยนะคะ

เอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ